การเดินทางมาเยือนไทยของนางซูจีในครั้งนี้
มีการระบุในเกือบจะทุกกิจกรรมนะครับว่า
ไม่อนุญาตให้มีการสัมภาษณ์

ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับไทยโดยตรง

ซึ่งก็มีรายงานห้ามสื่อมวลชน
สอบถามหรือว่าถามคำถามเกี่ยวกับเรื่องโรฮิงญาเช่นกัน
แม้แต่เวทีเสวนาที่จะเสนอแนวทาง
แก้ปัญหาโรฮิงญาที่จะเสนอต่อนางซูจี
ซึ่งจะมีขึ้นในวันนี้ก็ได้ถูกขอร้องให้ยกเลิกไป
ซึ่งบรรดาองค์กรด้านสิทธิมนุษยชนก็มองนะครับว่า
กระทำของเจ้าหน้าที่ที่เข้ามาปิดกั้นกิจกรรมนี้
ถือเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน
แล้วก็เพิกเฉยต่อการแก้ปัญหาของรัฐบาล
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณนันทพรธาวระครับ
มีข้อเรียกร้องถึงท่านดังต่อไปนี้
ให้ทบทวนพรบความเป็นพลเมือง คศ หนึ่งพันเก้าร้อย

เพื่อยุติการไร้รัฐไร้สัญชาติของกลุ่มชาติพันธุ์ชาวโรฮิงญา
รวมถึงให้คืนฐานะสัญชาติให้กับชาวโรฮิงญา
ที่เคยมีสัญชาติพม่ามาก่อนการบังคับใช้พรบดังกล่าว
ขอให้รัฐบาลพม่าทบทวนพระราชบัญญัติความเป็นพลเมือง

เพื่อคืนสัญชาติให้กับชาวโรฮิงญา
รวมถึงยุติการไร้สัญชาติของกลุ่มชาติภัณฑ์โรฮิงญา
เป็นหนึ่งในห้าข้อเรียกร้องที่เครือข่ายสิทธิผู้ลี้ภัยและคนไร้รัฐ
ประธานที่ปรึกษาแห่งรัฐและรัฐมนตรีต่างประเทศพม่า
โดยมองว่าการเป็นบุคคลไร้สัญชาตินั้นจะนำไปสู่การละเมิดสิทธิมนุษยชนหลายรูปแบบ
รวมถึงปัญหาการตกเป็นเหยื่อของขบวนการค้ามนุษย์
นอกจากนี้ยังต้องการให้รัฐบาลพม่าอนุญาตให้หน่วยงานระหว่างประเทศ
ให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม ยุติการเลือกปฏิบัติต่อชนกลุ่มน้อย
โดยเฉพาะชาวโรฮิงญาในรัฐยะไข่
และให้หลักประกันในการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรม
และสุดท้ายให้รัฐบาลพม่าตั้งคณะทำงานร่วมกับประเทศที่เกี่ยวข้อง
ความพร้อมและพิสูจน์สัญชาติในกระบวนการส่งกลับ
โดยสมัครใจของผู้อพยพตามแนวชายแดนไทยพม่า
นางอังคณานีรภัยจิตกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติมองว่า
การแก้ปัญหาชาวโรฮิงญา ประเทศในแถบอาเซียนควรร่วมมือกัน
แก้ปัญหาที่ประเทศต้นทางคือพม่า บนพื้นฐานความเท่าเทียมด้านสิทธิมนุษยชน
ถ้าหากว่าประเทศต้นทางแก้จะไม่แก้ปัญหาเนี่ย
ก็จะเป็นภาระของประเทศไทยแล้วก็ประเทศที่สามไปเรื่อย
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยสิทธิขั้นพื้นฐานของความเป็นมนุษย์เนี่ยค่ะ
ที่เท่าเทียมกันเนี่ยทุกคนต้องมีสิทธิ์ที่จะมี สัญชาตินะคะ
ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเข้าถึงการศึกษาเข้าถึงบริการสาธารณสุข
มีงานทำสามารถที่จะทำงานเลี้ยงตัวเองได้ซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญ
ซึ่งไม่ว่าจะเป็นประเทศใดก็ควรต้องเคารพหลักพื้นฐานนี้ค่ะ
ส่วนสาเหตุของการยุติกิจกรรมเสวนาอย่างกระทันหันในวันนี้
เจ้าหน้าที่ระบุว่าเพื่อไม่ให้กระทบกับความสัมพันธ์และความมั่นคงระหว่างประเทศ
การกระทำดังกล่าวเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน ปิดกั้นการแก้ปัญหาโรฮิงญาอย่างจริงจัง
ปัญหาของโรฮิงญานอกจากว่าจะไม่ได้รับการแก้ไขแล้วเนี่ย
ยังทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆจึงเป็นสิ่งจำเป็นที่ไทยในฐานะประเทศเพื่อนบ้าน
และได้รับผลกระทบเป็นประเทศแรกเลยจากการอบพยพของโรฮิงญาเนี่ย
จะต้องมีบทบาทในเชิงที่ช่วยเปิดพื้นที่ให้สามารถพูดถึงปัญหาโรฮิงญาได้อย่างแท้จริง
และเป็นแรงกระตุ้นให้ฝ่ายนโยบายของพม่าเนี่ย
รับมือกับปัญหาของโรฮิงญาด้วยการยุติการละเมิดสิทธิมชน
ด้วยการยอมรับว่าโรฮิงญานั้นเป็นคนเป็นพลเมืองของพม่าที่จะต้องได้รับการปกป้องคุ้มครองได้รับสิทธิประโยชน์จากรัฐ
สำหรับการแถลงข่าวในวันนี้ใช้เวลาเพียง สิบห้า นาที
เนื่องจากตำรวจขอความร่วมมือสื่อมวลชนทั้งไทยและต่างชาติ
สักถามรวมถึงงดสัมภาษณ์ตัวแทนเครือข่าย
ท่ามกลางการเฝ้าติดตามสถานการณ์ของเจ้าหน้าที่ตำรวจนอกเครื่องแบบ
จากสถานีตำรวจนครบาลสวนลุมพินีกว่า สามสิบ นายอย่างใกล้ชิด
นันทพรธวระข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน